คืออยากให้ให้ประหารชีวิตอย่างเดียว

มาข่มขืนต่อหน้าแฟนมันเลย
ฝากด้วยนะคะฝากด้วยค่ะขอให้คดีนี้
จับผู้ต้องหาได้ทุกๆคน

เพราะฉันขึ้นไปที่บนเขาไปดูอะมันสูงมากๆเลยมันพาพยายามพาไปฆ่า
ถ้าฝนตกนี่ก็ลงไม่ได้ขึ้นไม่ได้
คือ ค่อนข้างกังวลมากนะครับในเรื่องของคดีนะครับ
ก็คือคือตามผมอะ
ช่วยดำเนินอย่างดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะครับ เพื่อเอาคนกระทำผิด
ที่มาทำกับหลานผม ให้ถึงที่สุด
อยากให้รู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเยาวชนเนี่ยมีใครบ้าง
ถ้าเยาวชนอย่างเดียวอะ มันก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ถึงขนาดนี้
คือเราด้วยดูด้วยศักยภาพของเด็กนะครับ
ก็ฝากไปตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ
ส่วนเรื่องนี้ถ้าสมมุติคือคดี
ถ้าความยุติธรรมไม่ไม่ได้ไม่เกิดเต็มที่ทางผมก็ไม่ยอม
ก็จะดำเนินการร้องเรียนให้ถึงที่สุด